เพื่อนรักกันมาแท้ๆคุณผู้ชมฮะ พอเหล้าเข้าปากเท่านั้นเอาทำไมล่ะ
จากที่เคยพูดจาสนอหูก็กลายเป็นพูดจาไม่เข้าหูกัน
อะไรที่เคยทำผิดพลาดกันมาเคยมีความผิดกันมาก็ขุดขึ้นมา
แล้วก็พูดกันในวงเล่าสุดท้ายเอากันถึงตายคุณผู้ชมฮะ
เหตุเกิดที่หน้าบ้านหลังหนึ่งครับในหมู่บ้านหลักวออำเภอเมืองสุรินทร์เนี่ยคุณผู้ชม
เบลอไว้นั่นคือร่างของนายสุวิทย์ศรีสุภาพอายุสี่สิบห้าปี
โทรไปแจ้งตำรวจสพเมืองสุรินโทรไปบอก
รีบมาจับผมเดี๋ยวนี้ผมเพิ่งฆ่าเพื่อนตาย
ตำรวจก็เลยไปเลยครับแล้วร่างของนายสุวิทย์เนี่ย
เสื้อของเขาถูกดึงขึ้นมากองบนหน้าอกและนุ่งกางเกงขาสั้นสีเทามีแผลแตกที่ปากด้วย
เบื้องต้นคาดว่าเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจครับ
แล้วคนที่ก่อเหตุแล้วโทรไปแจ้งตำรวจเนี่ยก็คือนายวินยูต่อยอดอายุ สี่สิบเอ็ด ปี ก็เพื่อนของสุวิทย์นี่แหละ
เขาไม่ได้ไปไหนนะวินยูรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุเลย
คุณผู้ชมที่ใส่เสื้อแขนยาวดำนี่รับสารภาพว่าผมทำร้ายเพื่อนจนเสียชีวิต
แล้ววินยูก็เล่าต่อว่าผมกับสุวิทย์เนี่ยโอ้โหเป็นเพื่อนรักกันมาเลยซี้เลยหลายสิบปี
แต่สุวิทย์ชอบเอาเรื่องเก่าๆที่เคยผิดพลาดเนี่ยมาพูด
ทำไปตั้งนานแล้วทำไมยังชอบพูดอยู่นั่นน่ะไม่ยอมลืมไม่ยอมให้โอกาสกลับตัว
ก็เลยทะเลาะกันถึงขั้นชกต่อยกัน แล้วสุวิทย์เนี่ยสู้เขาไม่ได้
สู้วินยูไม่ได้ล้มลงไปคว่ำหน้ากับแอ่งน้ำเลย
แล้ววินยูที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ยนะยังไม่หายโกรธตามกระทืบซ้ำ
และเหยียบหัวเอาไว้คุณผู้ชมจนนายสุวิทย์เพื่อนรักแน่นิ่งไปครับ
ก่อนจะเสียชีวิตพอเห็นเพื่อนเสียชีวิตแล้ววินยูได้สติไง
ได้สติขึ้นมาทำอะไรไม่ได้แล้วแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
โทรแจ้งตำรวจเลย นี่ไง มีเรื่องมีราวเลยเขาถึงไปทำเขาแบบนั้นนะพี่ เขาเคยดูถูกผมไว้ ว่าเขาอะ ผมว่าเคยพลาดเคยอะไรเขาไม่เคยให้ ครับ
โอกาสผม รู้จักกันครับ รู้จักกันไหม ครับ แล้วทำไมถึงวันนี้ก็เลยได้พูดจาด่าอะไรกันหรือเปล่าถึงไปทำ เหมือนกับคนเคยรู้จักกัน แต่คนไม่เคยให้โอกาสกันเลยไปซ้ำเติมกัน
พอดีผมได้ไปเจอผมก็เลย นี่แหละครับปากจากคนเป็นเพื่อนกันแท้ๆแล้วไปลงมือพลั้งมือก่อเหตุไปจนเพื่อนเสียชีวิตเลยตำรวจก็คุมตัววินยูผู้ต้องหา